ช่วงนี้เดี๋ยวจะพาไปดูซุปเปอร์ฮีโร่ตัวหนึ่ง

ไม่ว่าจะเป็นฮานุมานทศกัณฐ์
แล้วก็มีพระลักษณ์พระราม อันนั้นรามเกียรติ์

รามเกียรอันนั้นไม่ได้เป็นซุปเปอร์ฮีโร่
เป็นวรรณคดีไทยเรา

ก็อาจจะมีบ้างที่เป็นไอดอลของเด็ก

นี่ที่เชียงใหม่มาแล้ว
ว้าว ส่งเสียงร้องคำรามเลยเห็นไหม

โอ้ยเสียงแบบนี้มันดูเหมือนอย่างอื่นมาก
ไม่ดูเหมือน แต่หน้านี่เป็นฮักอยู่นะ

ถ้ามีไม้เสียบลูกชิ้นนี่เขาจะตายไหมคะ

อยู่ที่นี่ครับที่อำเภอสรรกำแพง

อยู่ที่งานถนนคนเดิน

นี่ถนนคนเดินที่นี่คนเขาก็ไปกันเยอะ

ใช่แล้วครับเด็กน้องหนูเห็นแบบนี้ไม่มีกลัวนะครับ
ไม่มีกระจองงองแงยิ่งเห็นยิ่งชอบกระโจนเข้าใส่เลยครับ

นี่แหละครับเป็นความโด่งดังของซุปเปอร์ฮีโร่
ไอเดียดีนะ มันทำด้วยลูกโป่งนี่ ไอเดียดีค่ะ ใช่ นั่นสิเอามามัดมัดมัดมัดแบบบิดบิดบิดบิดจนเป็นตัวแบบนี้
เก่งมากเลยนะต้องยอมรับนะไม่ได้ทำง่ายนะคะคุณ
คนนี้เขาชื่อว่านายอดีศักดิ์สร้อยฟ้าพี่เขาเป็นมืออาชีพ
เขาบอกว่าเป็นช่างถ่ายภาพถ่ายภาพตามเว็บไซต์
แต่นอกจากนี้เขาก็มีความรู้ความสามารถในเรื่องของการทำลูกโป่งด้วย
นี่เป็นยังไงล่ะเห็นแบบนี้แล้วโอ้โหเด็กชอบอะ
ต้องรีบไปถ่ายรูปเซลฟงเซลฟี่กันเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
นี่ฟุบฟับเอ้าไปลองฟังเสียงกันหน่อยไหมว่าทำไมทำไมแกถึงมาทำแบบนี้ครับ
เป็นงานลูกโป่งที่เอามาทำแล้วใส่ตัวแล้วก็เอาไว้โชว์เล่นกันไว้เดิน
ซึ่งผมก็เป็นลูกโป่งอยู่แล้วล่ะผมก็เลยเอาแนวคิดของเขามาทำโชว์บ้าง
สนุกด้วยความคิดสังสรรค์ด้วย มีรายได้
ดิฉันสงสัยอะค่ะว่าทำไมเขาไม่อ้าปากล่ะพูด
ยงมันก็ออกกล้องอยู่ในหน้ากากนั่นไง อ๋อถอดหน้ากากครับ
คนละรายการแล้วก็ไปตองใจเย็นใจเย็น
นี่พอมาถ่ายรูปแบบนี้พี่เขานะก็เปิดหมวก
ให้คนได้บริจาคกันตามศรัทธาด้วย

ไปถ่ายลงถ่ายรูปกับพี่เขาก็อาจจะบริจงบริจาค
สนับสนุนให้กำลังใจ
เป็นการส่งเสริมให้คนทำดีแล้วก็ทำดีขึ้นไปอีก
คนมีความสามารถก็แสดงออกไง